ตอนนี้นะคะทางรัฐบาลก็มีการเตรียมความพร้อม
เพื่อที่จะรองรับประชาชนในวันงานพระราชพิธีนะคะ
คาดว่ามีประชาชนเป็นจำนวนมาก
ต้องการที่จะไปร่วมในพระราชพิธีนี้
ทางรัฐบาลคาดการณ์ว่าในวันพระราชพิธี

พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
รมนาศบพิษในพื้นที่ สิบสี่ จุดของกรุงเทพมหานคร
รองรับประชาชนได้เพียงแค่ สองแสนห้าหมื่น คนเท่านั้นนะคะ
แล้วก็มีเพียงหกจุดเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม
ที่ประชาชนจะมีโอกาสได้ชมการเคลื่อนริ้วขบวน
พระบรมราชอิสริยยศค่ะ
นายออมสินชีวพฤกษ์รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยว่าในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม
ซึ่งเป็นวันงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ทางรัฐบาลจัดสรรพื้นที่เพื่อรองรับประชาชน
ที่จะเดินทางมาร่วมพระราชพิธี สิบสี่ จุดนะคะ
คาดการณ์ว่าจะสามารถให้ประชาชนเข้าไปในพื้นที่ได้

ว่า ห้า อันดับแรกที่สามารถรองรับประชาชนได้มากที่สุด

อนุสวรีประชาธิปไตยถึงแยกสะพานผ่านฟ้า
และพระเมรุมาตรจำลองลานคนเมือง
จุดนี้นะคะรองรับประชาชนได้ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบ คน
จุดที่สองสนามหลวงทางด้านทิศเหนือ
จุดนี้รองรับประชาชนได้ สามหมื่นสองพัน คน
ส่วนจุดที่สามวงเวียนรอดอถึงแยกหลักเมือง
บริเวณนี้รองรับได้ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบ คน
จุดที่สี่ถนนราชดำเนินกลาง
จากแยกคอกวัวถึงพระเมรุมาตรจำลองกองสลากเก่า
รองรับประชาชนได้ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อย คน
และจุดที่ ห้า ค่ะ ถนนราชดำเนินนอก
จากสะพานผ่านฟ้าถึงสะพานมักขวาน
รองรับได้ สองหมื่น คนค่ะ
พื้นที่ทั้งสิบสี่จุดรวมกันแล้วนะคะ
จะสามารถรองรับประชาชนได้ สองแสนห้าหมื่น คนเท่านั้น
ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะได้ชมริ้วขบวน
เครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ

มาดูกันหน่อยค่ะว่าประชาชนจะต้องไปอยู่มุมไหน
หรือพื้นที่ไหนใน สิบสี่ จุดนี้
จะได้มีโอกาสชมริ้วขบวน
เครื่องประกอบพระบรมราชอิสริยยศ
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนะคะ
จุดที่จะสามารถชมได้
ก็คือลานพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์
หน้าประตูเทวาพิรม
ท่าเตียน วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรือวัดโพ

และมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ
นี่เป็นเพียง หก จุดที่สามารถชมริ้วขบวนได้นะคะ
ถ้าไปอยู่หกจุดนี้ก็จะชมได้ชัดเจน
ใช่ค่ะแต่ก็ไม่ได้สามารถรองรับได้ทั้งสิบสี่จุดที่บอก

จุดนี้ไม่ใช่ สองแสนห้าหมื่น คนที่คาดว่าจะมาอยู่ในบริเวณพื้นที่ทั้งหมดได้
ใช่ค่ะพลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็เลยบอกแบบนี้นะคะว่าพื้นที่ชมริ้วขบวนจริง
รองรับได้ สี่หมื่น คนเท่านั้นเองนะคะ

คนค่ะก็จะเชิญประชาชนทั้งหมดออกนอกพื้นที่พระราชพิธี
ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้า
ส่วนประชาชนที่มีความประสงค์จะเข้าชมริ้วขบวนจริง
จะต้องเข้าสู่จุดคัดกรองทั้งเก้าจุด
ตั้งแต่เวลา ห้า นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ
คือตอนนี้เนี่ยพอไปตรวจสอบโรงแรมแถวแถวบริเวณที่จะมีพระราชพิธีจองเต็มหมดแล้วนะคะ
คือประชาชนตั้งใจว่าจะไปพักที่โรงแรมที่อยู่ใกล้ที่สุด
ให้เช้ามากที่สุดก็จะไปรอบางคนบอกว่าอยากจะไปรอแบบข้ามคืน
เพื่อจะได้ชมริ้วขบวนเพื่อที่จะได้เข้าร่วมในพระราชพิธีนี้นะคะ
แต่ว่าท่านก็ต้องไปเริ่มต้นที่จุดคัดกรองที่ทางคณะกรรมการได้กำหนดไว้ก่อนนะครับ